เชอรี่สาวสวยสุดแซ่บวันนี้สีปากน้องเชอรี่แซ่บจริงๆค่ะ
วันนี้สดใสซาบซ่าจะบอกว่า

เนี่ยทรงนี้ยายา แล้วหน้าล่ะ
หน้านี่ได้แรงบันดาลใจมาจากแพรรี่พาย
แล้วก็ยายากับแพรรี่พายรวมกัน

เป็นน้องเชอรี่เช้านี้ เป็นเช้านี้

เป็นแบบเรื่องราวแฟชั่นแฟชั่นนิดนึง
แต่ว่าคุณแม่ก็คือคุณแม่นะคะ
คุณแม่ชมพู่อารยานั่นเองนะคะ
เตรียมไปเฉิดฉายบนพรมแดงเมืองคานค่ะ
แล้วก็ขอเคลียร์ประเด็นด้วยที่บอกว่า

ตามประกบไปประกบความสวยด้วยนั่นเอง
เขาบอกว่าเตรียมกลับมาทวงบันลังความปังบนพรมแดง

โดยครั้งนี้ค่ะสาวชมเผยว่าแม้จะเป็นครั้งที่สี่แล้ว
ที่ได้ร่วมไปเดินเฉิดฉายบนพรมแดง
แต่ว่าความกดดันแล้วก็ความตื่นเต้นชมบอกว่า
ตื่นเต้นเหมือนเดิมเลยอะตื่นเต้นเหมือนครั้งแรกเลย

ยังไงก็ตามสาวชมเขาก็ให้คำมั่นสัญญาว่า

ซึ่งตอนนี้เตรียมพร้อมเต็มที่แล้ว

เห็นแล้วแน่นอนว่าจะต้องถูกใจคนที่รอคอยนั่นเองนะคะ

เดียวไม่ได้ค่ะเพราะว่ามีอีกหนึ่งสาวสวยตามไปด้วย

ไปร่วมเดินพรมแดงประชันความสวยปีนี้ด้วย
สาวชมยอมรับบอกว่าก็ได้ยินข่าวมาบ้างนะ

เขาบอกว่าแต่ยังไม่ทราบรายละเอียด
แต่ถ้าไปก็ไม่เป็นไรนี่ก็ไม่ซีเรียส
เพราะว่าถือว่าเป็นคนไทยที่ไปร่วมสร้างชื่อเสียงด้วยกัน

แต่ว่าหากว่ามีใครจะเอาไปเปรียบเทียบเนี่ย
เป็นเรื่องปกติชมพู่บอกชินแล้ว

เออต้องถามชัดเจนแบบนี้ก็จะได้ตอบได้

คนไทยเราในฐานะคนที่อยู่ทางบ้าน
ก็เป็นคนเสพเรื่องสวยงามอะไรอย่างนี้ไป

แล้วก็สุดท้ายมันก็คือคนไทยด้วยกันทั้งนั้น

อยู่ไหนก็เปรียบเทียบอยู่บางกะปิก็เปรียบเทียบ

ชมเองก็เคยอยู่ในจุดที่ถูกวิจารณ์อะไรอย่างนี้

นอกจากนั้นนะคะซุปตาสาวก็ยังชี้แจงถึงเรื่องที่มีกระแสว่า
เดี๋ยวนี้อัพค่าตัวงานอีเวนต์นั่นเองนะคะ
อัพขึ้นเยอะเลยแต่ว่าหากต้อง มาตอบประเด็นเรื่องนางเอกรุ่นน้องนะ
เธอบอกว่าไม่ขอพูดอะไรแล้วกันค่ะ
จริงตอนนี้ไม่มีค่าตัวนะเพราะว่าชมไม่ออกงาน
ชมเคยพูดไปแล้วว่างานจ้างเราไม่ได้ทำแล้วอะไรอย่างนี้
ถูกไหมเพราะว่าเราก็มารอเจอกันตามแบบอะไรอย่างนี้

มีด้วยเหรอระบบนี้
ปกติชมก็ตอบทุกคำถามนะคือถามมาเหอะอะไรอย่างนี้
ถ้าตอบไม่ได้ก็จะบอกตรงว่าเออไม่ตอบ อ๋อ
เหมือนกับว่าผู้สื่อข่าวก็ถามว่าเวลาจะไปงานอีเวนต์
แล้วต้องมีตอบคำถามเกี่ยวกับนางเอกรุ่นน้องเนี่ย
บอกว่าไปได้แต่ขอค่าตัวเพิ่ม

ชมพู่บอกแล้วแต่แล้วแต่ว่าจะตอบหรือไม่ตอบ
เดี๋ยวนี้เวลาถ้านักข่าวจะถามคำถามอะไรดารา
นี่คือมูลค่าค่าตัวเขาจะเพิ่มขึ้นทันที

ไม่มีแบบนั้นเขาบอกก็ชี้แจงกันไปชัดเจนแล้วนะคะ

เพราะว่าถือว่าเป็นการสร้างชื่อเสียงให้เมืองไทยด้วยกัน

และอีกคนไม่อัพด้วยอีกหรือเปล่า
แต่คนละสายสายผลิตภัณฑ์แต่ยี่ห้อใหญ่เดียวกัน

แต่ว่าเชื่อว่าความเป๊กความปังของสองคนนี้